ส่วนอีกหนึ่งที่ที่จะพาไปอย่าเพิ่งไปถึงสงกรานเลย
แต่ว่ากว่าเราจะลุ้นก็ต้องผ่านสงกรานไปก่อน
แต่ว่าวันนี้อยากจะบอกจริงเพราะว่าจะพาคุณผู้ชมไปดูต้นตะเคียนศักดิ์สิทธิ์
มาอีกแล้วเจ้าแม่มาอีกแล้วมาบ่อยจังเลย
มาค่ะมามาแล้วก็มาให้ถึง
มาที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองนางวันทอง
ตั้งอยู่ที่วัดห้วยเจริญตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรีจ้า
นี่คือสารเจ้าแม่ตะเคียนที่เป็นสารที่ชาวบ้านเนี่ยเขาเชื่อกันมากนะคุณว่าศักดิ์สิทธิ์
โดยบริเวณศาลก็จะมีท่อนตะเคียนทองขนาดใหญ่สองท่อน
แบบที่เห็นอยู่นี่ก้มเงยลูบคลำกันอยู่นะคะ
ขนาดของตะเคียนเนี่ยยาวประมาณยี่สิบสองเมตรกับสิบเจ็ดเมตร
ตั้งอยู่หน้าศาลแบบชัดเจนแบบนี้เลย
เล่ากันว่าตะเคียนทองนี้ถูกขุดพบในบ่อทรายข้างวัด
แล้วก็ได้มีคนอันเชิญมาไว้ที่วัด
ซึ่งหลังจากอันเชิญมาก็มีคนมากราบไหว้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็มักจะได้โชคได้ลาบกับท่อนตะเคียนสองท่อนนี้เป็นประจำ
หลังจากนั้นก็เลยมีการจัดตั้งสารเพียงตาขึ้นมา
พร้อมกับอันเชิญแม่นางวันทอง
แม่ย่าทองคำพระแม่นางพกามาศ
กุมารเพชรสังวานและกุมารีสร้อยสุดามาสถิตในศาล
ผมบอกเลยว่า เป็นการรวบรวมเทพเอาไว้มาอยู่ด้วยกันเนี่ยเยอะจริง ครอบครัว
คือเป็นครอบครัวนั่นแหละค่ะคุณครอบครัวของเจ้าแม่เนี่ยนะคะมากันหมดเลยค่ะ
คุณย่าคุณเด็กสองคนอะไรนี่มาหมดเลยนะคะ
ก็เลยทำให้ศาลนี้เป็นที่เลื่อมใส
ก็คือชาวบ้านเขาเชื่อแล้วก็เคารพที่นี่กันเป็นอย่างมาก
แต่ว่ามันก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านนะคะคุณผู้ชม
ใช้วิจารณญาณในการรับชมดีนะ
โดยเฉพาะยิ่งช่วงใกล้วันเสี่ยงดวงเสี่ยงตัวเลขแบบนี้
ก็จะมีบรรดาชาวบ้านจากทั้งในแล้วก็นอกพื้นที่
พากันนำดอกไม้ถูกเทียนเครื่องสักการะต่างนี่มากราบไหว้
ที่สำคัญเดี๋ยวนี้นะไม่ต้องพกแป้งอย่างเดียวนะ

คุณจะมีสิทธิ์ได้ติดต่อพูดคุยกับ

คือบางทีคุณรู้ไหมโทรศัพท์มือถือมันซูมได้มากกว่าสายตา
มันก็จะเห็นความละเอียดเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ชาวบ้านเขาก็เลยแอบกระซิบมาให้ฟัง
บอกว่าหลังจากที่เอาโทรศัพท์มือถือไปส่องแล้ว

เขาบอกว่าเลขเหมือนผ้าป่าเลย
เลขเหมือนผ้าป่าเลย

ก็บางคนเนี่ยเขาไปทอดกระถิ่นทอดผ้าป่า

แล้วเขาก็จะนำตัวเลขนั้นไปซื้อ
เพราะว่าคิดว่าเราทำบุญแล้วก็เสี่ยงโชคกันต่อ

พอมาส่องเลขที่บริเวณต้นตะเคียนเนี่ย
ปรากฏว่าเป็นเลขเดียวกับ กับ ใช่ พระป่า เขาบอกอย่างนี้เหมือนพระป่าเลยอย่างนี้
เขาก็เลยบอกดิฉันมาแววได้ยินมาแววบอกว่ามีเลขสอง สาม ห้าบ้างห้าศูนย์หกบ้างหกศูนย์ก็มี
ทำไมมองเห็นต่างกันดิฉันก็ไม่เข้าใจ
ก็แล้วแต่ว่าใครจะมองเห็นหรือว่าใครจะ มีความเชื่อที่ แตกต่างกัน อย่างไรชื่ออะไรครับป้าย เรียกอะไรครับ
ก็ย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งไม่ได้ทำให้งมงายแต่อย่างใด
แต่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
นำมาฝากกันเฉยเดี๋ยวก็หาว่าไม่มีมาฝากอีก
เองเหลืออีกตั้งหลายวันนะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมขอย้ำอีกที